มาดูอีกเรื่องหนึ่งชักดาบเก่งเหลือเกิน
เข้ามาเติมน้ำมันแต่ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำมันนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์แล้วบอกว่า
เหตุการณ์นี้นะครับมันเคยเกิดขึ้นแล้ว
รถคันนี้แหละไปเติมที่ปั๊มอื่นเหมือนกันแล้วก็ชักดาบเหมือนกัน

เขาเลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูนะฮะ
ขณะที่รถเก๋งสีขาวคนนี้ มาเติมน้ำมัน

แล้วทีนี้พอถึงช่วงเวลาที่จะจ่ายตังค์

นี่ฮะขับพุ่งออกจากปั๊มน้ำมันทันที

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะครับ
ไปคุยกับเด็กปั๊มเด็กปั๊มเล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวานแหละพี่นะตอนประมาณหัวค่ำเนี่ยแหละฮะ
แต่ทีนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาไงคุณ
มีผู้ชายผิวดำผอมไม่ใส่เสื้อ
แต่เอาผ้าขนหนูคลุมตัวคุมไหล่ไว้นะครับเป็นคนขับ

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ขับรถหนีเลยนะครับ

พบว่าเหตุการณ์ในพื้นที่เพชรบูรณมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ก็คือรถเก๋งสีขาวซึ่งคาดว่าเป็นคันเดียวกันนี่แหละคุณ
ไปก่อเหตุเติมน้ำมันฟรีชักดาบเก่ง
ที่ปั๊มน้ำมันอีกแห่งในอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์

แล้วก็พลวดพลาดซิ่งหนีไปนะครับ
ทีนี้เจ้าทุกข์ก็คือทางปั๊มน้ำมัน
เขาก็ไปแจ้งความไว้ที่สพนาเฉลี่ยง
แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี

แล้วก็ตำรวจได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เชื่อว่าเป็นรถเก๋งคันเดียวกัน
แต่เหตุการณ์ครั้งแรกรถเก๋งคันนี้

เห็นป้ายทะเบียนนะแต่เห็นตัวเลขไม่ชัด

แต่ทีนี้ครับเมื่อคืนมาก่อเหตุอีกปั๊มหนึ่งแล้ว
เจ้าหน้าที่ครับตามหน่อยนะครับ
เพราะก่อเหตุสองครั้งสามครั้งแล้วนะฮะ